พอแล้วโอ๊ยจะสะบัดอะไรเยอะแยะเดี๋ยวก็ขนล่วงหมดหรอก ไม่ร่วง

ส่วนใหญ่ก็มักจะไปทานก๋วยเตี๋ยว
อะงั้นผมแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเลยละกันในช่วงของตลอดกินวันนี้
ใครอยากลองไปทานกันดูมุ่งหน้าไปที่นี่ครับ
ที่จังหวัดสมุทรปราการ

โอ้โหเนื้อเขาเนี่ยนำเข้ามาอย่างดี
นี่ราคาแบบเป็นมิตรสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ได้เห็นความสวยงามของด้านในไปแล้วนะ ผมพามาดูที่นี่นะครับที่วัดอโศการาม
จังหวัดสมุทรปราการครับ ที่นี่นะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็น
อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมนั้นได้ลองมาทำบุญที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องราวความอร่อยของเราในตลอดกินวันนี้ผมจะพาไปอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาอย่างแน่นอนของเราเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือระดับ ไฮเอ็นพรีเมียมเลยทีเดียวนะ
จะบอกให้เออจะพรีเมียมสุดยอดขนาดไหนติดตามกันได้ในวันนี้จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณ

กำลังดูไทยรัฐทีวีเลยบันเทิงไทยรัฐ บันเทิงเริงใจกันเลยทีเดียวเชียว
มองหาเจ้าของร้านอยู่ตรงไหนฮะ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

ครับ แล้วก็สั่งหมูสไลด์เพิ่มมา

ก็จะมีมีเส้นมาด้วย
แต่ว่าเราอยากให้มันมีความอร่อย
ผมก็เลยลองมิกซ์เป็นยำขึ้นมาครับ
ตอนนี้ก็เลยติดอกติดใจกัน
แล้วนอกจากนี้นั้นอีกหนึ่งอย่างก็คือ เกี๊ยวกรอบมันเป็นเหมือนออเดิร์ฟอะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดี เกี๊ยว กรอบ ใช่ครับ

เราชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง

รสชาติอร่อยแล้วมันนิ่มละลายในปาก

เคี่ยวนานแล้วเคี่ยวด้วยตัวสมุนไพรจีน

ตับที่นี่ทานเข้าไปมันไม่ได้สุกจนเกินไป
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหนุบอร่อยของมันอยู่
แล้วตัวเนื้อเปื่อยก็ดีหมูเปื่อยก็ดี

ผมเล่าถึงตัวสุดยอดกากหมูเจียว

แล้วถ้าจะเพิ่มรสชาติด้วยกากหมูเจียวที่เป็นยำอย่างนี้แล้วก็

เดี๋ยวครั้งนี้เราชิมเนื้อกันบ้างดีกว่า

แล้วมันกลมกล่อมหอมหวาน

ยังมีนี่ด้วยเกี๊ยวทอด

รสชาติดีแถมราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเชื่อว่าอยากจะมา
ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีจุดสังเกตไหมฮะ
อยู่บนถนนสายลวด ปากน้ำสมุทรปราการนะครับ

เปิดบริการ แปดโมงเช้าครับ ถึง สี่โมงเย็น
ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้า

เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเราในช่วงของตลอดกิน
นี่ผมพกนี่มาด้วยเสื้อกันเปื้อนไทยรัฐทีวี
มอบให้กับพี่ป้อในวันนี้ครับ

ขออนุญาตสวมเลยนะ ได้เลยครับ

ขอบคุณคุณอาร์มครับ กับ
ดาห์หน้านะผมและรถคู่ใจของผม
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินถึงที่ไหน
ติดตามกันให้ได้นะครับ

เออแล้วดิฉันดูจะรู้สึกยังไง
คุณต้องคิดนะคะต้องคิดบ้างบางครั้ง

ชาบูผสมกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่คือน้ำซุปเขาเป็นน้ำซุปที่ดีจริงนะ
การที่จะทำเป็นน้ำซุปหม้อไฟแบบนั้น
แสดงว่าน้ำซุปเขาต้องสุดยอด ใช่แล้วที่คุณบอก

ผมไม่เคยทานกากหมูที่ไหนที่เอามาทำเป็นยำกากหมู

เป็นกากหมูพอมาทำเป็นยำโดนน้ำยำใช่ไหมใช่
กำลังจะบอกเลยมันไม่เหี่ยว
ลองไปทานกันดูได้อยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะคะ ราคาไม่แพง